ที่ยานนาวากรุงเทพมหานครนะคะเป็นเหตุทหารพรานที่ไปยิงคนข้างห้องเสียชีวิตเสร็จแล้วก็เข้าไปหลบซ่อนในห้องของตัวเอง
ตำรวจเนี่ยไปในที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายเนี่ยยอมไปกับตำรวจค่ะ

อันนี้คือกู้ภัยกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจนายสมเกียจปานงาม
ซึ่งถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดที่หลังค่ะ
ก็ปั๊มหัวใจนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ

นี่คือเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนเสร็จนะคะ
มีเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ยิงกันที่ห้องเช่า
ในซอยสะทอนทิพย์นะคะที่แขวงบางโพงพางเขตยานวา
นายชนะภัยหรือในต่องค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นทหารพราน

พอก่อเหตุเสร็จก็ไปหลบอยู่ในห้องพักในตึกค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องไปเกลี้ยกล่อมกว่าชั่วโมงนะคะ
ถึงได้ยอมออกมามอบตัวแล้วก็ถูกพาไปโรงพักค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยตอนที่ไปพาไปโรงพักเนี่ยมีการฝ่าแนวกั้นกรูเข้ามา
ลุมประชาธรรมด้วยต้องห้ามกันเลยนะคะ

ผู้ดูแลห้องเช่าเล่าบอกว่าเธอได้ยินเสียงทะเลาะกันค่ะ
ระหว่างแม่ของในต่องนะขออภัยระหว่างในต่องผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
กับแม่ของผู้ตายคือนายสมเกียรติ ซึ่งแม่นายสมเกียรติเนี่ยลงมาบอกว่า ครับ
ต่องเนี่ยถือปืนโวยวายอยู่หน้าห้องเขาก็กลัวก็เลยลงมาขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นได้โทรบอกนายสมเกียจมาช่วยนะคะนายสมเกียจมาถึงก็โมโหสุดขีด
รีบขึ้นไปบนห้องจะไปเคลียร์ว่ามาต่อว่าแม่เขาทำไม
แต่ว่ายังไม่ทันทำอะไรก็ถูกนายชนะภัยยิงเข้าที่ข้างหลังค่ะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายชนะภัยเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาอยู่ ที่ห้องพักนี้กับภรรยาได้เดือนกว่าๆเอง
แล้วก็พฤติการก็มักจะทะเลาะเสียงดังกวนผู้อื่น
ซึ่งมีความหวัดมาจากความหวัดระแวงว่าภรรยาจะมีชู้
ถึงขั้นทำร้ายภรรยาใส่กุญแจมือ
เมื่อตอนที่เพิ่งมาอยู่ได้เพียงสองวัน
แม่ของนายสมเกียจเองเนี่ยก็เคยไปช่วยด้วยนะคะ

แต่ก็ไม่รู้ว่าประเด็นนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปากเสียงกันในครั้งนี้หรือเปล่า
ก็ไม่ทราบนะคะส่วนครอบครัวของผู้ตาย
อยู่ที่ห้องเช่านี้มาหลายปีแล้วไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ
แต่ห้องห้องนี้ที่มีปัญหากันก็คือ
แม่ของคนตายเนี่ยวันนั้นที่จูงมือ
จูงมือของเมียเขาที่ว่าโดนซ้อมโดนอะไรที่ใส่กุญแจมือ
ลงมาหาแล้วบอกอ้าวทำไมอยู่ในสภาพนี้อะไรอย่างนี้

มีไหมที่ทางแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ช่วยก็คือช่วยตั้งแต่ตอนนั้นครั้งเดียว
แล้วเราก็เลยเตือนเขาในว่า
พี่เรื่องของผัวเมียเขาอะ
ถ้าไม่คอขาดบาดตายจริงพี่ไม่ต้องมายุ่งนะ
แต่ถ้ามีอะไรพี่โทรมาหาเรา

ถ้าใครมายุ่งกับเมียมันอีกมันจะยิงทิ้ง
ตั้งแต่เจ๊พูดกับเขาเขาก็ไม่เคยยุ่งเลย
อันนี้คือผู้ดูแลห้องเช่าแห่งนี้นะคะ

ได้ยินเสียงดังเหมือนกระจกแตกดังมากเลยค่ะ

ของนายชนะภัยประมาณ เจ็ดแปด ครั้ง

แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ยินเสียงดังเหมือนคนทะเลาะกันค่ะ
ก่อนหน้าที่จะได้ยินเสียงดังคล้ายกระจกแตกก็ได้ยินเสียงทะเลาะโวยวายหรืออะไรไหม ก็ก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันแรงมากเป็นแม่ของคนคนตายอะก็อยู่ห้องอยู่ติดกัน ก็ได้ยินเสียงก็เถียงกันทะเลาะกันแต่
เถียงกันแรงอะพอสักพักหนึ่งก็เงียบไปแล้วพอสักพักหนึ่งมา
ก็ได้ยินเสียงน้องเขามาเถียงกัน
หน้าห้อง สักพักหนึ่งน้องคนนี้คนตาย
ใช่หนูก็ได้ยินเสียงเขามาเรียก ให้ออกมาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงดัง
ก็เลยลงมาดูว่ากระจกตรงตรงนี้มันแตกแล้วที่ไหนเห็นน้องเขานอนอยู่แล้วหนูกำลังจะเดินลงไปตรงบันไดเขาตรงเนี้ยค่ะแล้วประตูห้องเขาก็เปิดออกมาแล้วมี
ผู้ชายก็ออกมากระทืบที่หน้าน้องเขาประมาณเจ็ดแปด
ไปฟังภรรยาผู้ก่อเหตุบ้างคุณผู้ชม
ภรรยาของในต่องเนี่ยค่ะคือเธอบอกว่า
ไม่รู้ว่าสามีโมโหอะไรกับเพื่อนข้างห้องนะคะ

แล้วลูกชายเพื่อนข้างห้องก็มาทุบประตูเสียงดัง

แล้วหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
เธอยืนอยู่ในห้องนะแต่ยืนอยู่ตรงประตู
ก็ไม่เห็นนะว่าสามียิงแล้วกลัวมากเลย
แล้วหลังเกิดเหตุสามีก็เข้ามาแล้วนอนกอดเธอ

ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาสามีเป็นคนโมโหรุนแรง
และหึงหวงกลัวว่าเธอจะมีชู้ค่ะ สั่งให้นั่งหนูก็ต้องนั่งก็เลยนั่งอยู่ตรงที่นอน มันก็แรงขึ้นแรงขึ้นทีนี้หนูก็นั่งดูอยู่ แล้วพอก็เถียงกันไปเถียงกันมาเจ๊ขึ้นมาอยู่ดีๆลูกชายเขาขึ้นมามันก็เลยเป็นปัญหาอย่างที่รู้ค่ะ น้องเขาเสียชีวิต เจ็บไปแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ย เนี่ยยืนอยู่ประตูเนี่ย
รู้แต่ว่าเขาทำประมาณแบบแง้มไปอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรไม่เห็นด้วยซ้ำคือยืนอยู่ข้างประตูอย่างนี้ตั้งแต่เขามาเคาะประตูเลยแล้วก็ได้ยินแค่เสียง
ปืนปั้งแล้วเขาก็ปิดประตูไปนั่งอยู่ตรงนั้นเขาสั่งอย่างนี้ หนูก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย
แล้วก็เจ๊โทรมาตั้งหลายครั้งเขาก็นอนกอดหนูอยู่ค่ะ
นอนกอดคือแบบไม่ให้ไปไหนให้มึงอยู่อย่างนี้
สำหรับผู้ก่อเหตุคือในต่องเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าเคยต้องคดีมาก่อนหน้านี้
สองคดีค่ะคดีแรกปี สองพันห้า
ผลิตขายนำเข้าส่งออกวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง
ที่สพเขื่องในนะคะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ในพื้นที่ของสนยานนาวาค่ะ
คุณผู้ชมครับข่าวนี้ยังไม่จบนะครับ
ไปดูฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับ
ก็มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา นางก้อม
นางก้อมนี่อายุสี่สิบเก้าเป็นแม่ของคนตาย
ไปเห็นศพปั๊บร้องไห้แทบขาดใจ
แต่แม่ร้องไห้ไปโทษตัวเองไป
โทษตัวเองว่ายังไงเราไปฟังครับ
แม่ร้องไห้ร้องลงนะน้ำตาลงใจ แม่ขอโทษแม่ไม่ได้เจตนาลูกแม่ แม่รักลูกที่สุดในโลกเลย อ่าร้องร้องร้อง ต้องลูกลูกลูก พ่อประคองพ่อประคองแม่ออกมาพ่อประคองแม่
เดี๋ยวไปดูตอนรดน้ำนะ
ทำใจลูก
นี่แหละครับคุณแม่โทษตัวเอง
นะครับบอกว่าไม่ตั้งใจจะเรียกลูกมาแล้วมาโดนยิงตายแบบนี้

ผู้ก่อเหตุทะเลาะกับเมียรุนแรง

ผู้ก่อเหตุก็เปลี่ยนเป้าหมายมาหาเรื่องเธอ
ถ้อยคำหยาบคายทั้งที่ไม่รู้เรื่องด้วยเลย
แล้วยังนำปืนมาขู่เธอกับลูกสาวด้วย
พอสบโอกาสก็หนีลงมาข้างล่างกันนะสิ
หนีลงมาข้างล่างปั๊บโทรหาลูกชายโทรบอกลูกชาย
พอลูกชายมาถึงนะฮะก็พยายามห้ามว่าอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป

ลูกชายไม่ฟังครับโมโหไงแม่ถูกทำร้ายไง
พอขึ้นไปถึงห้องเนี่ยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผู้ก่อเหตุยิงใส่และกระทืบลูกซ้ำครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนธันวาคม
เคยช่วยเหลือภรรยาของผู้ก่อเหตุจริง

เนื่องจากสามีเนี่ยทำร้ายใส่กุญแจมือ
แต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันอีกเลย
ฟังคุณแม่หน่อยครับ เขาทะเลาะกับเมียเขาพอเขาตีเมียเขาเสร็จเขาก็หันมาทะเลาะกับพี่พี่บอกคุณน่ะจะมาทะเลาะอะไรกับฉันฉันกับคุณไม่เคยรู้จักกันชื่อฉันก็ยังไม่รู้จักคุณเลยมันก็ด่าแม่อีกกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงทั้งลูกเลยมันไปเอาปืนออกมามันจะยิงพี่จริงๆมันจะยิงจริงๆทีนี้พอล็อกประตู
โทรไปบอกลูกชายว่าเต๋าโทรบอกพ่อหน่อยแม่ติดต่อไม่ได้
มันมาอารวาสไปถึงก็เคาะประตู
พี่พี่จะฆ่าแม่ผมทำไม
พี่จะทำแม่ผมทำไมแม่ผมแก่แล้ว

กระทืบซ้ำบอกโอ้โหเขาแบบโหดร้ายมากเลยค่ะ

แม่ของผู้ตายเนี่ย
ฝากถึงเจ้าหน้าที่ว่ายังไงรู้ไหม
แม่บอกใจแม่ไม่อยากให้ได้ประกันตัวเลยนะผู้ก่อเหตุทำไมล่ะแม่
แม่บอกว่าเขาเป็นทหารไง แม่บอกเขาว่าเขาเป็นทหารไงนักข่าว
แล้วเขาอ้างด้วยว่ารู้จักกับตำรวจตอนนี้แม่กลัวมากแม่กังวลมากครับ